สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นทางไทยรัฐทีวีนะคะ
พบกันเป็นประจำวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในช่วงประมาณห้าทุ่มครึ่งแบบนี้ค่ะ
วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ
คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันจุธารัตน์เอี่ยมอำพันธ์
สำหรับเจาะประเด็นในช่วงแรกค่ะไปดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพิษณุโลก
เป็นอุบัติเหตุรถพ่วงถอยไปทับกับตำรวจเกษียณอายุราชการจนเสียชีวิต
ขณะที่เขากำลังเดินผ่านท้ายรถไปนะคะคนขับก็อ้างบอกว่ามองไม่เห็นว่ามีคนเดินผ่านมา
ได้ยินเสียงเหมือนกัดทับอะไรบางอย่างพอลงไปดูก็พบว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วเนี่ยนะคะ
ติดตามเหตุการณ์นี้พร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากรายงานค่ะ
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนพิษณุโลกสุโขทัยในพื้นที่บ้านกลางหมู่หนึ่งตำบลบ้านกลาง
อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก ที่เกิดเหตุพบพันตำรวจโทประสิทธิ์ทองสุขอายุ หกสิบเอ็ด ปี
อดีตสารวัตรฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรเสียชีวิตอยู่ท้ายรถบรรทุก
คนขับรถบรรทุกระบุว่ากำลังขนปูนซีเมนไปส่งที่อำเภอนครไทย
หลังจากเลี้ยวกลับรถมาจอดริมถนนปรากฏว่ารถยังจอดไม่ตรงจึงถอยเพื่อให้ชิดขอบทางก่อนจะทับผู้เสียชีวิต
หน้าร้านสะดวกซื้อภายในปั๊มน้ำมันจึงตรวจสอบเอกสารหลักฐานและโทรศัพท์แจ้งญาติผู้เสียชีวิต
ราชการกลับมาอยู่บ้านเกิดแล้วทำธุรกิจเกี่ยวกับรถบรรทุก
ช่วงเช้าขับรถไปส่งญาติที่ทำงานและกำลังจะกลับบ้าน

แล้วเดินข้ามถนนมาดูรถพ่วงที่จอดขายอยู่ลานดิน
แต่เดินผ่านท้ายรถพ่วงจึงถูกทับจนเสียชีวิต
ที่จังหวัดหนองคายเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
เสียหลักตกคลองน้ำบนถนนระหว่างหมู่บ้านนาคลอง
มอยู่ในคลองกู้ภัยนำศพขึ้นมาตรวจสอบ

คาดว่าพอมาถึงจุดเกิดเหตุที่ไม่มีไฟส่องสว่าง
รถเสียหลักแหกโค้งตกลงไปในคลองจมน้ำเสียชีวิต

เส้นทางนี้ไม่มีไฟส่องสว่าง

เจ้าหน้าที่ส่งศพชนะสูตรที่โรงพยาบาลศูนย์หนองคาย
และให้ญาติรับกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
ที่จังหวัดตรังเกิดอุบัติเหตุบนถนนสายตรังปะเหลียน
ในพื้นที่ตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองตรัง
พลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่กลางถนน
กับต้นไม้และเกาะกลางถนนหน้ารถพังยับเยิน
จอดติดไฟแดงแต่พอได้สัญญาณไฟเขียวก็เร่งเครื่องขับออกไป
แต่ก็ต้องเบรกกระทันหันเพราะมีเจ้าหน้าที่ตั้งด่านตรวจ

ส่วนรถเก๋งที่มาชนท้ายพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้า
เพราะดีที่คนขับรถทั้งสองคัน
ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ที่จังหวัดนครนายกเกิดอุบัติเหตุรถเก๋ง
เสียหลักตกคูน้ำริมถนนสายบ้านใหญ่เขาพระ
ในพื้นที่หมู่หกตะบนเขาพระอำเภอเมืองนครนายก

อายุ ยี่สิบห้า ปีคนขับและแฟนสาว

ก่อนจะพบว่านายนัทธวุฒิเสียชีวิตในเวลาต่อมา

ขณะเกิดเหตุได้ยินเสียงดังสนั่นมาจากจุดเกิดเหตุ
จึงแจ้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเข้าตรวจสอบ
ก็พบรถเก๋งสีดำตกอยู่ในคูน้ำข้างทาง
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถเก๋งขับมาด้วยความเร็ว
เสียหลักหลุดโค้งและพุ่งชนเสาไฟฟ้าอย่างจัง
จนคนขับกระเด็นออกมานอกรถเสียชีวิต
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบนถนนสุขุมวิทช่วงทางโค้งดงตาล
ในพื้นที่หมู่เก้าตะบนบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

ใกล้กันพบศพชายอายุ ยี่สิบห้า ปีคนขับ

สันนิษฐานว่ารถเก่งน่าจะขับมาด้วยความเร็ว
แล้วเสียหลักแหกโค้งพุ่งชนขอบฟุตบาท

จนคนขับกระเด็นออกมานอกรถเสียชีวิต